วันพรุ่งนี้จะมีการสรุปตัวเลข เจ็ด วันระวังอันตรายในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์
คือตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน
นะครับอย่างไรก็ตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกมนตรี
บอกว่าไม่พอใจกับเรื่องของตัวเลขความสูญเสียที่เกิดขึ้นในการเดินทางช่วงสงคราน

ภาพรวมอุบัติเหตุเดินทางไปกลับประชาชนนายกก็ยังไม่พึงพอใจนะครับ
เพราะตราบใดที่ยังมีการบาดเจ็บมีการสูญเสียเสียชีวิต
แน่นอนไม่มีใครพอใจอยู่แล้ว
เพราะว่าทุกคนนั่นก็คือกำลังสำคัญนะครับของประเทศเรา
แล้วก็เป็นที่น่าเสียใจก็มีการสูญเสียชีวิต
ถึงแม้ว่าจะลดน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมา
ไม่มากนักก็ตามนะครับ เราก็จะพยายามทำทุกมาตรการแล้วนะ
คือความคิดเห็นจากผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ยังไม่พอใจในภาพรวมของอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์
โดย หก วันที่ผ่านมามีอุบัติเหตุสะสม สามพันหกสิบแปด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต สามร้อยสี่สิบแปด ศพ บาดเจ็บ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน
มีเพียงห้าจังหวัดเท่านั้นที่ยอดตายเป็นศูนย์
คือจังหวัดตรัง พังงา แม่ฮ่องสอน สุโขทัย และอ่างทอง
ขณะที่มาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถ
เจ้าหน้าที่ได้ยึดรถไปแล้วกว่า หกพันสี่ร้อย คัน
และดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดแล้วกว่า สองแสนสองหมื่น คน
สอดรับกับความคิดเห็นของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ที่ยังไม่พอใจมาตรการดูแลอุบัติเหตุ

ยืนยันจะพยายามปรับมาตรการให้รัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
ไม่เฉพาะแค่ช่วงเทศกาลเท่านั้น

ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปพิจารณาออกกฎหมายลูก
ว่าจะเพิ่มโทษดำเนินคดีอย่างไร
ยังมีสถิติที่น่าสนใจเกี่ยวกับคดี
เข้าสู่กระบวนการคุมความประพฤติ
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก เมษายน
โดยอธิบดีกรมคุมประพฤติเปิดเผยว่า
สารสั่งคุมประพฤติในช่วงหกวันที่ผ่านมา
มีจำนวนกว่า แปดพันหกร้อย คดี
แบ่งเป็นคดีขับรถขณะเมาสุรา แปดพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คดี
คดีตรวจพบสารเสพติดขณะขับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คดี
และคดีขับรถประมาท สิบเอ็ด คดี
โดยจังหวัดที่มีสถิติขับรถขณะเมาสุรา

จังหวัดมหาสารคาม ห้าร้อยเก้าสิบหก คดี
กรุงเทพมหานคร สี่ร้อยแปดสิบ คดี
และจังหวัดนครพนม สี่ร้อยสี่สิบ คดี
ตัวเลขอุบัติเหตุเหล่านี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จะรวบรวมปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วน
ให้คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน
และคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ

ในการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศ
ทั้งในช่วงปกติและในช่วงเทศกาล
พร้อมรณรงค์สร้างความปลอดภัยทางถนนอย่างเข้มข้น
เน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
คุมเข้มพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ
โดยเฉพาะการขับรถเร็วเมาแล้วขับ
โดยหวังว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการขับขี่

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน